ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมดูเวลาเนี่ยตอนเกือบจะเที่ยง

ถ้าเกิดหิวจะชวนไปทานส้มตำ ดีฮะ
ยิ่งแหมไปกันแบบเป็นกลุ่มแล้วก็ไปทานที่ร้านนี้
แนะนำค่ะร้านนี้เนี่ยราคาไม่แพงแล้วก็อร่อย
ดูลีลาของคนขายซะก่อน

คือแต่งตัวแบบจัดเต็มมากจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ส้นสูงสามนิ้วชุดสีชมพูรัดรูปแบบนี้
นี่คือคุณบาสค่ะเขาเป็นพนักงานบริษัทนะ
แล้วอยู่ดีก็ผันตัวมาเป็นเจ้าของร้านส้มตำ
เธอเนี่ยจะเธอได้ใช่ไหมเธอแล้วกันค่ะคุณผู้ชม
อายุ ยี่สิบแปด ปี เล่าให้ฟังบอกว่าเพิ่งเปิดร้านเนี่ยปีที่แล้ว
เพราะว่าตอนนั้นตกงานเพราะโควิด
ทีนี้มีฝีมือในการตำส้มตำอยู่แล้ว

แล้วสไตล์การแต่งตัวแบบนี้ไม่ได้มีอะไรหรอก

ทีนี้ความแซ่บของเขาเนี่ยคุณผู้ชมเมนูต่างนี่นะคะ

แต่ที่ลูกค้ามาแล้วต้องสั่งเลยนะ

ตำสั่วตำหอยดองตำหอยแครงตำข้าวโพด
โอ้โห คือแซ่บกลืนน้ำลายค่ะ
แล้วทุกเมนูนะปรุงสดปรุงใหม่สะอาดมาก
ดูราคานะคุณสืบสกุลไม่แพงเลยอะ

ไก่ย่างก็ไม้ละสิบบาทเอาปีกไม้ละสิบห้า
ดังนั้นใครที่อยากจะไปลิ้มลองความแซ่บเนี่ยนะคะ

ร้านเนี่ยอยู่เลยเวเนโต้สวนพึ่ง
อยู่ที่หมู่บ้านห้วยหนึ่งที่ตำบลสวนพึ่ง

มันเป็นร้านริมทางหลังคามุงจากหลังเล็กเลย
แต่ลูกค้ามากันไม่ขาดสาย

ร้านเปิดตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนเลยนะคะ

คือพอได้รับผลกระทบ จากโควิดสิบเก้า ก็ไม่ได้ท้องไงนี่อาจ จะแต่งตัวแรงๆ หน่อยอะไรประมาณ
เอาความสามารถ ของตัวเอง ตำส้มตำ เก่งตำส้มตำ แซ่บ แต่ถามว่าเราเองเรา feedback

แล้วก็เอาการแต่ง ตัวมาเป็น ไฮไลท์ขาย ดิบขาย ดีเลยนะคะ feedback ที่เอ้ย ล้นหลามมากเลย ที่รู้ว่า เออ
ก็เป็นลีลาของเธอนะ ครับ ใช่ค่ะ